แม้ว่าเขาจะคุกเข่าขอแต่งงานกันแล้ว

บางคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคู่นี้เขาเป็นแฟนกันนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีปัญหาดราม่ามาหลายระลอกเลยนะคะ
แล้วก็นี่แหละค่ะหลายคนก็เห็นมาเป็นแบบแสดงความยินดีด้วยนะ
นะพี่แจ๊คบอกว่าคบกันก่อนแน่เลย
เพราะว่าฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็เลิกกับแฟนธอมมาเนาะ

กระแสดราม่ากระแสความกดดันต่างหลายต่อหลายอย่างค่ะ
ก็ยังจูงมือจับมากันนะฝ่าฟันทุกอย่างมา
ด้วยฝ่ายชายค่ะจัดเตอร์ไพรส์หนักเลย
ขอฝ่ายหญิงแต่งงานหลังจากคบหาดูใจกันมาได้
นับนิ้วสิพี่แจ๊คยกมาสามนิ้วเท่านั้นแหละสามเดือน
ทั้งคู่เปิดใจว่าไม่อยากเสียเวลากับชีวิตรักค่ะ
หากเจอคนที่ใช่ก็พร้อมจะมีครอบครัว
ส่วนงานวิวาเดี๋ยวบอกเลยว่าเตรียมอีกสักปีนึงแหละ

สัมภาษณ์เลยค่ะเป็นแพ็คคู่เลยค่ะ
เขาก็เป็นคนดีนะคะแล้วเราก็ประทับใจในตัวเขาอะค่ะ
มีเป็นคุยแต่ว่าไม่ได้พูดว่าขนาดว่าเราจะต้องแต่งถึงวันหนึ่ง
มันอ๋อเข้าใจแล้วว่าคนที่แบบเขาจะแต่งงานเขารู้สึกอย่างนี้นี่เอง
ความคิดแรกแวบแรกของคนรอบตัวคือเร็วไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ว่าคือกวางมองอย่างนี้ครับกวางมองว่าคือครั้งนี้มันไม่ใช่การทดลองแล้วครับ
เพราะว่าเราอายุเราไม่ใช่แบบจะมาทดลองชอบใครรักใครอะไรอย่างนี้แล้ว
มันคือแบบมันคือว่าเราต้องพยายามทำให้ครั้งนี้มันสำเร็จมากกว่า
เอาใจช่วยด้วยอีกคู่นึงเนาะคุณดาวพิมทองก็มาด้วย
ใช่ค่ะก็มีอีกคู่หนึ่งก็เป็นดาววิทองกับพอสรันนั่นเองนะคะ
คือก่อนหน้านี้หลายคนรู้กันอยู่แล้วว่าพอชเนี่ยคบกันกับน้องสาวของคุณกิฟต์ตราปดานั่นเองนะคะ
แล้วก็นั่นแหละค่ะก็เกิดปัญหาคาราคาซังมากมายแล้วก็เลิกรากันไปแล้ว
กันไม่ทันเท่าไหร่พอชเองก็เปิดตัวเลยว่าคบกันกับดาวพิมพ์ทองนะคะ
งช่องสามเขาแหละนะคะแต่หลายคนก็เป็นห่วงดาว
บอกว่ารักครั้งนี้ระวังไว้ดีนะเพราะว่าพอชเอง
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีกระแสข่าวว่าเป็นนุ่มเจ้าชู้อยู่เหมือนกัน
ก็น่ารักแหละก็เจ้าชู้ไหม
ก็ยังไม่เจ้าชู้ตอนนี้อนาคตไม่รู้

ช่วยช่วยน้อง เขาเพิ่งคบกัน
พี่แจ๊คไปถามอย่างนี้น้องดาวอาจจะหวั่นใจได้นะ
แหมดาวก็อ่านข่าวก็รู้พรก็มีข่าวเยอะแต่ว่า